เอาล่ะไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันต่อเลยนะครับ
แม่แล้วก็แพทย์ยืนยันกันตรงแล้วนะ
ไอ้มดตะนอยกัดจนตายเนี่ยไม่จริงนะฮะ

คือมันน่าจะเกิดจากโรคประจำตัวมากกว่า
ในประเทศนี้ยังไม่เคยมีมดที่ฤทธิ์ขนาดนั้นฮะ

แชร์ข่าวบอกว่านางสาวรัชดาสนทิเนรอายุยี่สิบเก้าปี
ชาวบ้านหมู่เจ็ดตะบนสะแก้วอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
เสียชีวิตเพราะว่าถูกมดตะนอยกัด
ล่าสุดเนี่ยนางสำเนียงสนทิเนนนะครับ
แม่ของผู้เสียชีวิตยืนยันกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ไม่จริงลูกไม่จริงลูกนักข่าวไม่จริง
ลูกสาวแม่มีโรคประจำตัวแล้วน้องเขาอ้วนด้วยนะ
คุณแม่เล่าต่อบอกว่าเก้าโมงเช้าของวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ระหว่างที่ลูกสาวเนี่ยเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านนะ
น้องถูกมดกัดที่ข้อพับเป็นผื่นแดงทีเดียวนะ
แล้วก็คันนะครับแต่ไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่พอช่วงเย็นเนี่ยอยู่ดีลูกสาวมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงครับปวดหัวรุนแรงเลยกินยาแก้ปวดไปสองเม็ดไม่ดีขึ้นพอไม่ดีขึ้นที่บ้านรีบพาไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราช
นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นตีสี่ว่างั้นเถอะ
โรงพยาบาลโทรมาบอกว่าคุณแม่ลูกสาวคุณแม่เสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตเพราะว่าเส้นเลือดในสมองแตก
ซึ่งครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ

บอกว่าน้องถูกมดตะนอยต่อยนี่ มันไม่มันไม่เกี่ยวหรอกนะเขาเป็นโรคประจำตัวเขาอยู่แล้ว ก็มีไขมันกับความดันนะคะ
น้องมีภาวะอ้วนอยู่ด้วยใช่ไหม จ้าเขาอ้วนอ้วนอ้วนเยอะมากอะอ้วนเป็นร้อยอะ
คุณหมอพงนารินชาติรังสรรค์ท่านผู้อำนวยการ
โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราชเปิดเผยบอกว่า
คนไข้มีโรคประจำตัวครับความดันสูงมีเบาหวานนะครับ
ก่อนจะมาถึงโรงพยาบาลคนไข้มีอาการชักเกร็ง
เนื่องจากปวดหัวมากกินยาแก้ปวดไปแล้วนะครับ
แต่อาการไม่ดีขึ้นแพทย์จึงสแกนสมองไปเจอครับ
คุณผู้ชมไปเจอไปเจอว่าเธอเนี่ยเลือดออกในสมองค่อนข้างมาก
และยังพบว่ามีภาวะสมองตาย
ทำให้ไม่สามารถรักษาได้ทันเวลา
ส่วนเรื่องมดตะนอยกัดเนี่ยนะคือคุณหมอบอกไม่น่าจะเกี่ยวกัน
แล้วก็รายงานในประเทศไทยเนี่ยยังไม่เคยพบว่า
มันมีมดที่เป็นสัตว์ที่เป็นมดเนี่ย
มดชนิดไหนที่มันมีพิษร้ายแรงถึงขนาด

น่าจะเป็นเรื่องที่มันมาประจวบเหมาะกันมากกว่าครับ